สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาให้พ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ใจชื้นค่ะ
เพราะว่าในสัปดาห์หน้าฝนจะค่อยลดลง
ในขณะที่ภูมิภาคอื่นนะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย
แต่ยังสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา
กับมีหมอกนะคะยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบห้า องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ำถึงเช้าอากาศเย็น
กับมีหมอกบางในตอนเช้านะคะอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ ยี่สิบ องศา
พื้นที่ริมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้มีฝนลดนะคะทั้งสองฝั่ง
ตกประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันแดดจัด
อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
เพราะฉะนั้นใครตื่นเช้ายังสามารถสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้